อากาศการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ

จะมีการแจกแจงเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณที่จะใช้ในพื้นที่

ทางคอรมอลเองก็จะเสนอกลับไปว่างบเท่านี้พอไหม

ทีนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าสิ่งที่ให้ลงไป
แจกแจงไปให้ลงไปแล้วในพื้นที่มันไม่มีนัยยะทางการเมืองนะ
ไม่มีนัยยะทางการเมืองแต่ต้องการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก
ใช่นะคะในพื้นที่อีสานใต้นะคะ

จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ

กับการประชุมคอรมอสัญจรนอกสถานที่ที่จังหวัดอุบลราชธานีในครั้งนี้นะคะ
ซึ่งที่ประชุมก็ได้มีการพิจารณาอนุมัติโครงการสำคัญหลายๆโครงการค่ะ
โดยเฉพาะการพัฒนาระบบโลจิสติกแล้วก็โครงสร้างระบบขนส่ง
ในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างสอง สี่จังหวัดค่ะ
ซึ่งที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
ก็ได้ผ่านความเห็นชอบและอนุมัติหลักการโครงการพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคอีสานตอนล่างสอง
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการเสนอเพื่อพัฒนาโครงข่ายระบบโลจิสติก
พัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรค่ะ
แล้วก็การแก้ไขปัญหาอุทกภัยการยกระดับ

การพัฒนาคุณภาพชีวิตและการท่องเที่ยวค่ะ
พร้อมกันนี้ค่ะที่ประชุมยังได้มีการอนุมัติในหลักการ
การเร่งรัดขยายถนนเป็นสี่ช่องทางทั้งหมดสิบสองสายนะคะ
รวมทั้งได้มีการนำให้กลับไปพิจารณาศึกษาการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หกด้วยค่ะ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ย้ำว่าการลงพื้นที่มาประชุมครม.สัญจรนอกสถานที่ที่จังหวัดอุบลราชธานีในครั้งนี้
แล้วก็มีการอนุมัติงบประมาณต่างไปนั้นไม่ได้มีนัยยะใดทั้งสิ้นค่ะ
แต่เพื่อพัฒนาให้ประเทศมีความก้าวหน้าแต่บางโครงการก็อยู่ในแผนงานของรัฐบาลอยู่แล้วค่ะ
ส่วนที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลังมีนักการเมืองท้องถิ่นและก็นักการเมืองระดับชาติมาพบปะนั้นนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็ย้ำว่าส่วนตัวยินดีที่จะพบกับทุกคนเพราะไม่ได้มีปัญหากับใครทั้งสิ้นค่ะ
เรื่องของการพบปะไม่ว่าจะนักการเมืองหรือไม่การเมืองก็แล้วแต่ผมก็ยินดีพบทุกคนนะนะ
ไม่ว่าจะใครก็ตามที่ไม่ได้มีอะไรมีปัญหาจนพบไม่ได้นะ
ปัญหาก็มีอย่างเดียวเรื่องของกฎหมายเรื่องต่างเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของแต่ละคนไปเรื่องส่วนบุคคล
ผมก็พบได้ทุกคนนะแต่ที่ผมพูดไปคือผมต้องการพูดให้ทุกคนเข้าใจว่าผมไม่ได้ต้องการอะไร
ในการที่มาทำหน้าที่ตรงนี้ไม่ต้องการอะไรเลย
ขณะที่ความคืบหน้าการใช้ชีวิตของทีมหมูป่าแคเดมี่ทั้ง สิบสาม คนนั้นนะคะ
ทั่วทั้งโลกต่างได้ติดตามแล้วก็ชื่นชมทีมปฏิบัติงานทุกคน
ที่ให้ความช่วยเหลือสิบสามคนจนปลอดภัยค่ะ
และก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ
นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าจะไม่มีใครโทษใครทั้งสิ้นค่ะ
ส่วนความคืบหน้าของการจัดงานเลี้ยงขอบคุณเจ้าหน้าที่
ที่มาร่วมภารกิจถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ที่จะมีขึ้นในวันที่หนึ่งสิงหาคมนั้น
รัฐบาลก็ได้มีการเตรียมงานแล้วก็ประเมินสภาพอากาศควบคู่ไปด้วยค่ะ
เพราะงานนี้จะมีคนสำคัญและคนจำนวนมากเข้าร่วม
ซึ่งวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวว่า
ได้มีการกำหนดโครงสร้างของคณะกรรมการ
โดยก็ย้ำว่าคณะทำงานจะต้องพิจารณารายละเอียดให้รอบครอบ

แล้วก็กลับมาเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนการประชุมครม.สัญจรนอกสถานที่ในวันนี้นะคะ
ก็มีรัฐมนตรีเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมหน้าค่ะ
รวมถึงพลเอกประวิทย์วงสุวรรณด้วยนะคะ
แต่ระหว่างที่พลเอกประวิทย์ได้นั่งร่วมประชุมกับนายกรัฐมนตรี

ก็มีอาการท้องเสียเนื่องจากอาหารเป็นพิษค่ะ
ขออนุญาตนายกรัฐมนตรีออกไปนั่งพักผ่อน
แล้วก็ขอเดินทางกลับกรุงเทพทันทีค่ะ
แต่ก็ไม่ได้มีการนำส่งโรงพยาบาลแต่อย่างใดค่ะ

รายงานจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ